เห็นไหมข้างหลังเนี่ยเป็นเด็กเด็ก

คือน้องเขาก็ไปเล่นน้ำในนาข้าวไปจับปลาใช่ป่ะ

ใครโผล่หัวมากูยิงมึงให้ตายเลยนะ

เฮ้ย กลัวสิ เด็กก็กลัวพี่คือแอบอยู่ในทุ่งนาแล้วแบบนิ่งอยู่แบบนี้ค่ะ
คือกลัวว่าจะโดนยิงกลัวลูกปืนจะมาเจาะหัวเอา
แล้วนี่ไงมันเกิดอะไรขึ้น
แก๊งชุดดำที่มากันสี่คนกับกลุ่มเด็กอะ

ไปมีเรื่องอะไรกับเด็กเหรอ ก็นี่ไงนี่คือคำถามค่ะ
กลุ่มน้องที่เขาตกใจอยู่เนี่ยนะ
โหอยู่ปห้าถึงมสองอยู่กันห้าคนอายุสิบเอ็ดถึงสิบสี่
ชี้จุดให้ดูเลยตรงนี้แหละที่พวกผมโดน
ทุ่งนาริมถนนสายบ้านสิงห์หนองปล่อง
อยู่ที่อำเภอชำนิของบุรีรำค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสักประมาณบ่ายสอง

แต่ตอนที่ลงเล่นน้ำตอนแรกมีมอเตอร์ไซค์มาก่อนครับพี่ดอม

หลังจากนั้นกระบะเป็นกระบะติดคอกแล้วมีไซเรนด้วยนะ
มาอีกสองคันครับพี่ดอม ใช่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเอ่อ มีไซเรนด้วย
เขาอายุสักประมาณยี่สิบห้าไม่เกินสามสิบห้า
คือพอขับรถมาขี่รถมาหนึ่งในนั้นพวกผมจำได้เลย
ชื่อว่าฉานเขาเรียกกันแบบนี้
แล้วที่ผมจำได้ผมเคยเห็นผมจำรถได้
เขามาทำอะไรรู้ไหมพี่ฉานเขาลงมาพร้อมปืน

แล้วบอกว่าคือเหมือนกับเขายิงนัดหนึ่งอะ

ฉานมันก็เลยตะโกนว่าใครโผล่หัวขึ้นมากูจะยิงให้ตายเลยนะ
ป่าข้าวป่าย่าขยับตรงไหนกูจะยิงตรงนั้น
ตอนแรกพี่นึกว่าอะไรป่ะตอนน้ำแข็งโปรยมา

หลังจากนั้นเขาก็เอาพวกเสื้อกางเกงรองเท้าเข็มขัดพวกผมไป

พ่อแม่ก็รีบพาลูกไปแจ้งความเลย
ทำกับผมแบบนี้ผมไม่เคยมีเรื่องอะไรกับพี่ฉานเลย
พ่อของน้องหนึ่งในหนึ่งในกลุ่มของเด็กผู้เสียหายนี่แหละค่ะ
คุณพ่อบอกว่าเฮ้ยทำแบบนี้มันอุกอาจไปนะ
ลูกหลานผมอายุสิบกว่าสิบต้นยังเด็กแบบปฐมปลายมต้นอยู่เลย
ทำไมต้องทำขนาดนี้แล้วที่มาร้องสื่อเนี่ยคืออะไรรู้ไหม
ผมกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม ผมมาคิดว่าฉานั้นน่าจะรู้จักตำรวจ ครับ
นี่ขนาดวันที่พาไปแจ้งความนะตำรวจยังไม่ได้สอบปากคำลูกผมเลย
แต่ปรากฏว่าผมเห็นรถของฉานไปที่โรงพักแล้วมีตำรวจไปคุยด้วยที่รถ
ผู้ปกครองก็ถ่ายคลิปไว้ด้วยนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม พอเห็นภาพแบบนั้น
มันจะคิดอะไรได้ แล้วเขาบอกว่าในรถคันนั้นน่ะปรากฏว่าเจอเสื้อกั๊กที่เขียนว่า
ส่วนเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นกล้องวงจรปิดอันนั้นคือผู้ปกครองเข้าไปหาภาพ
กล้องวงจรปิดมานะ แล้วเจอรถคันใกล้เคียงกับที่เด็กบอกเลยครับ
จอดอยู่ตรงทางแยกแล้วเวลามันก็ไล่เลี่ยกันด้วย
ทีนี้เดี๋ยวต้องไปดูต่อค่ะว่ามันใช่ไหม
เพราะว่ารายงานมาบอกว่าในฉานเข้าพบตำรวจแล้ว
แล้วในฉานเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำวันนั้นเขาอยู่ต่างจังหวัด
เดี๋ยวต้องเอาหลักฐานมายันกันว่าอ้าวคือยังไงเด็กจำคนผิดหรือยังไง
เพราะเด็กบอกว่าปืนอะปืนเนี่ยกระบอกที่ใช้อะ
เป็นปืนกระบอกเดียวกันกับที่พี่ฉานเขาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก

แต่เดี๋ยวต้องตามดูความคืบหน้าต่อนะคะ